ตำรวจนะครับยังไม่ตัดประเด็นฆาตกรรมกรณีที่ไปเจอศพทารก
คือเหลือแต่กระดูกแล้วนะขออภัยครับคุณผู้ชม
อยู่ในตู้ไอศกรีมที่จังหวัดเชียงใหม่
นี่ฮะคือเก็บเอาไว้ที่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
ย่านซอยสองนาลุงตะบนวัดเกรดอำเภอเมืองเชียงใหม่ฮะ
เรื่องต้นคือมันเป็นลักษณะเหมือนเราเปิดตู้ซื้อไอศกรีม
เบื้องต้นเหลือแต่กระดูกแล้วนะครับไม่ทราบเพศ
ห่อด้วยผ้าสีเหลืองมีของเล่นวางอยู่ข้างด้วย
เจ้าหน้าที่เร่งชนสูตรและก็พิสูจน์ ดี เอ็น เอ
เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับบุคคลต้องสงสัย
ล่าสุดตำรวจสพแม่ปิงนะครับเข้าติดตามความคืบหน้า
ไปพบนางศรีน้อยประพาพันธ์อายุเจ็ดสิบสามเป็นแม่ของเจ้าของบ้าน
ระบุว่าศพทารกดังกล่าวเป็นลูกของ
รถหรือว่าเอลเป็นลูกเลี้ยงของเธออายุยี่สิบปีนะฮะนางศรีน้อยเนี่ยระบุว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนายเบญจรงค์นะนำศพลูกเนี่ยห่อกลับมาที่บ้านแล้วเล่าบอกว่าลูกเนี่ยตายในครรภ์ของภรรยานะครับ
ลูกตายในคันของภรรยาตอนตั้งคันได้หกเดือน
คุณหมอที่โรงพยาบาลนครพิงผ่าออกให้
แล้วก็มอบศพให้กลับไปทำพิธีทางศาสนา
แต่เบนจรงเนี่ยอยากจะเก็บศพลูกไว้หนึ่งเดือน
ก็เลยไปหาซื้อตู้แช่มาเก็บศพ
ต่อมาเวลาถามว่าอ้าวทำพิธีหรือยังอะ

ต่อมานะครับนายเบนจรงถูกจับในคดีรักทรัพย
ก็ยิ่งทำให้ไม่ได้สนใจเรื่องนี้อีก
กระทั่งลูกชายอีกคนเนี่ยมาเปิดเจอครับ ไปลักของแต่เลิกกับแฟนคนเก่าแล้วเนาะ แฟนคนเนี้ยคนเดียวเนี่ย เจ้าเจ้า คนเดียวที่ว่าเป็นแม่ของละออนเนี่ยนะ อ๋อ มันบอกกับแต่นั้นลูกออกมาเป็นแม่ยิงกับปัจจัย อ๋อละออนปัจจัยก็เจ้า ในเอี้ยวนี่จือแต่มันจืออย่างไรเจ้า ไม่จ่ายจ้ะ เบญจรงค์
นางศรีน้อยเชื่อว่าที่นายเบนจรงเก็บศพลูกไว้
เพราะว่ายังฝังใจที่ตัวเขาเองเป็นเด็กกำพลา
ส่วนผู้ที่ทราบว่านายเบนจรงเป็นคนเก็บศพทารกไว้
เชื่อว่าเป็น สามีนะฮะของของเธอเนี่ยของนางศรีน้อยที่เพิ่งจะเสียชีวิตไป

ยังไม่เชื่อในคำให้การทั้งหมดเนื่องจากตรวจสอบประวัติ
พบว่าเบนจรงถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำเชียงใหม่

ขณะที่แฟนสาวคาดว่าที่เป็นแม่ของเด็ก
ถูกดำเนินคดีข้อหาเดียวกัน
แต่ได้รับการประกันตัวออกมานะครับเมื่อเดือนธันวาคมนะครับ
ซึ่งเป็นบุคคลที่มีประวัติอยู่ทั้งคู่
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะติดตามตัวแฟนของนายเบนจรงมาสอบสวนนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบไปยังโรงพยาบาลนครพิงว่า
มีประวัติการผ่าคลอดแฟนของนายเบนจรงค์จริงหรือเปล่าครับ